คู่ของเชอรี่เนี่ยบอกเลยว่าเพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ
สำหรับคุณอามแล้วก็คุณน้ำฝนพัชรินนั่นเองค่ะ
ว่าที่เจ้าสาวคนสวยหมาดเบอร์ล่าสุดเลยนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งคู่

กับนางเอกหน้าสวยน้ำฝนพัชรินแล้วก็คุณอามพิพัฒน์นั่นเองค่ะ
ที่ปลายเดือนที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองคุณ
เขาแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวที่รัสเซียกัน
และทริปนี้แน่นอนว่ามีฉากที่หลายคนลุ้นนั่นก็คือการเซอร์ไพรส์ค่ะ
ของคุณอามคุกเข่าขอแต่งงานนะคะขอน้ำฝนเลย
น้ำฝนเองก็เพิ่งลงโมเมนต์สุดหวานในโซเชียลไปสองสามวันก่อนนี้เองนะคะ

ตกใจว่าอ้าวตอนนี้เลยเหรอคือแบบ

เพราะว่าทั้งทริปที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างจะ วินเหวี่ยงนิดนึง

ไม่เยอะแต่ว่าในส่วนของเราเรารู้สึกว่าแหม
ถ้าเรารู้สักนิดนึงก่อนเราก็จะไม่เป็นแบบนี้
ก็เลยถามเขาแบบบ้านนอกหน่อยนะ
ก็บอกว่ามากัดก้อนเกลือกินกันไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาบอก ว่าไงครับ จริงๆเขาพูดยาวเขาพูดหลายอย่าง

ไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างสำหรับ

ก็คือและยิ่งรู้ว่าพี่อาร์มตั้งใจ
ในการที่แบบโหกว่าจะได้มาอะไรอย่างนี้

ช่วงต้นกลาง

เกลือกินระดับคุณอามเนี่ยก็คงเป็นนาเกลือล่ะค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมุ้งมิ้งไม่แพ้กันค่ะ
ลุงเต๋อนะคะพี่เต๋อฉันทวิทย์แล้วก็น้องใหม่ดาวิกาค่ะ
ล่าสุดลุงเต๋อของน้องใหม่ก็ขอเอาใจไปถึงเพื่อนสี่ขารักน้อง
แล้วก็ต้องรักเพื่อนสีขาของน้องใหม่ด้วยนะแหมคุณ

บังเอิญมีวันหนึ่งน้องใหม่เขาแบบเหมือนพาแพนวลออกมาเล่นอะไรอย่างนี้
เราก็แบบเหมือนได้โอกาสแบบขออนุญาตไปเขาไปอุ้มนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็น่ารักครับต้อนรับขับสู้แยกเขี้ยวดี

ไม่ได้โดนกัดเขาแยกเขี้ยวขู่แล้วก็ไม่มีอะไรครับน่ารัก
ถือว่าคุยกันรู้เรื่องแอดไลน์กันไปแล้วกับแพรนวล

Inbox inbox บล็อกครับเราก็ตอบไป

มันก็คือจริงแล้ว น้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
หมาก็น่ารักอะไรอย่างนี้ครับน้องใหม่ก็น่ารัก

ก็มีลักษณะนิสัยคล้ายๆคลึงกันครับน่ารักเหมือนกัน เดี๋ยวนะ add ไลน์หมาไปแล้วจะคุยกันยังไงเนี่ยฮะ เออนะคะเอาเจ้าของหมาคงตอบแล้วมั้ง
นะชื่อเพราะด้วยเจ้าของก็สวยด้วยนะคะ นะคะก็ขอให้รักคนรักหมาเนี่ยไปนานๆนะคะพี่